คันหนึ่งขนแรงงานเถื่อนมาสิบห้าคน
แล้วขับหนีนะฮะนี่ฮะ

หนีสุดชีวิตเลย

แล้วอันตรายมากนะคะขับรถแบบนี้
นี่ฮะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งว่าจะมีรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สีขาว
นี่ทะเบียนแบบนี้เลยตามนี้เด๊ะเลย ขอไข่วอแหวนหกศูนย์หกห้าสงขลา ค่ะ
ขนแรงงานต่างด้าวมานี่ เจ้าหน้าที่ก็ ตั้งด่านสกัดเลยนะฮะ
แต่ปรากฏว่าขับหนีครับ หนีจนไปชนเสาไฟฟ้าข้างทางอะ
พังเสียหายไปต่อไม่ได้
หักเลี้ยวเมื่อกี้นะฮะสพทองผาภูมินะฮะไล่ไปกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
นะครับ คนที่กำลังร่วมกัน จนไปทันนะฮะที่หลังจากแหกด่านไปหลายจุดนะครับ
ไปทันที่บ้านแก่งจอ นี่ตรงนี้ฮะ หมู่สี่ตำบลไซโยก
เสียหลักพุ่งลงข้างทางไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง โอ้โหนี่ อุ้ย
หนีแบบคือกะไปเรื่อยเลยอะ ค่ะแต่อันตรายมากแล้วข้างในอยู่ตั้งสิบห้า
สิบหกชีวิตน่ะ สุดท้ายชนเสาไฟฟ้า ติดอยู่ตรงนี้ไปต่อไม่ได้
ไปคุมตัวคนขับรถเอาไว้ได้ชื่อนายนาริน นะอายุยี่สิบแปดปีนี่ครับ
นายนาริน นี่นั่นถุงลมนิรภัยหรือเปล่า อ่าครบครับ
เห็นขาวอยู่เห็นไหม โอ้โหถุงลม ทำงานเลยอะ น่าจะใช่ค่ะ
ฟาดเสาไฟฟ้าขนาดนั้น นี่จับได้นะครับนายนารินนะฮะอายุยี่สิบแปด
ส่วนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเนี่ยที่มากับรถสิบห้าคน
ทีแรกวิ่งหนีกันนะฮะเจ้าหน้าที่ไล่ตามจนคุมตัวได้ทั้งหมด
พอคุมตัวได้หมดนะคนขับบวกกับนี่
อันนี้คือไม่ใช่อะไรนะฮะเจ้าหน้าที่บอกอ้าว
ไหนก็ไหนสาธิตให้ดูหน่อยซิสิบห้าคนอัดกันมายังไง
โอ้โหไปดูนะฮะตอนช่วงที่ให้จำลองเหตุการณ์ทำแผนไปในตัวเลยอะ
เดี๋ยวกันดิอ่านนี่เขากัน หมา
นี่คุณอรัชพร ถ้าไปกับเพื่อนสิบห้าคนเราจะขึ้นคนที่เท่าไหร่ดีเนี่ย ค่ะ
ดิฉันคงไม่พาเพื่อนสิบห้าคนใส่ไปรถคันนี้คันเดียวค่ะ
โอ้โหคนสุดท้ายนี่ไม่เท่าไหร่คนแรกนี่ไปอยู่ตรงไหนของรถเนี่ย

เอาเป็นว่านี่ฮะเจ้าหน้าที่ให้ลองดูเขาบอกเขาอัดกันได้ครับ
แต่ว่าชีวิตของเขาน่าสงสารนะ คือเข้ามาแบบผิดกฎหมายอันนี้ก็ต้องดำเนินคดีนั่นแหละแต่ว่าโอ้โหเนี่ยฮะ ใช่ค่ะ
ตั้งใจจะมาหางานทำในเมืองไทยคือในรถเนี่ยยังเจอยาบ้ากับยาไอซ์ด้วยนะฮะ

ก็ของคนขับรถนั่นแหละนายนารินนะฮะ
นายนารินเนี่ยบอกว่าได้รับการว่าจ้างจากคนชื่อกอล์ฟเป็นผู้ชายชื่อกอล์ฟ
ให้ขับรถไปรับแรงงานสิบห้าคนเพื่อไปส่งที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
เดี๋ยวถึงจุดนัดหมายเขาจะได้เงินค่าจ้างห้าพันบาท

ก็มาเจอด่านสกัดซะก่อนก็เลยขับหนีสุดชีวิตสุดท้ายไปไม่รอด
ส่วนแรงงานชาวเมียนมาสิบห้าคนเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
บอกผ่านล่ามนะฮะบอกว่าลักลอบเข้าไทยมาทางช่องทางธรรมชาติ
ถ้ามาถึงเมืองไทยได้เนี่ย จะมีคนที่เขาเอารถมารับ นะ
คือพอมาถึงเนี่ยต้องล่องเรือมาก่อนนะ มีคนมารับทางช่องทางธรรมชาติ
นั่งรถยนต์มาก่อนแล้วมาลงเรือมาตามอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิลาลงกร
เดินทางมาสองวันเต็ม แล้วก็มาขึ้นรถคันนี้เพื่อจะเข้าไปสู่พื้นที่ชั้นใน ค่ะ
ถ้าไปถึงจุดที่เขาจะให้งานทำได้เนี่ยต้องจ่ายค่าหัวให้กับนายหน้า
คนหนึ่งก็ตกสองสามหมื่นบาท อีกแล้วเนี่ยราคาเนี้ยเกือบทุกคนเลยที่ลักลอบเข้ามากัน
ก็เอาสิบห้าคูณเข้าไปถ้าเที่ยวนี้ถ้าไปถึงได้เนี่ย
ในหน้าเนี่ยมันได้เท่าไหร่เนี่ยที่จ่ายค่าหัวเนี่ย
สามแสนนะคะถ้าคนละสองหมื่นอะ โอ้โหเห็นไหม นี่ฮะสุดท้ายถูกจับได้ก่อนนะครับ
ก็ต้องถูกดำเนินคดีกันไป โอ้โหนี่อัดกันมาสิบห้าคนนะฮะ ค่ะ